เขาบอกว่าคนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
แล้วเสียงเนี่ยจะต้องเสียงสองเสียงสามเสียงแปด
ใครไม่เคยเห็นเสียงสองเสียงสามของคุณอ้ำเนี่ย
ต้องบอกเลยว่าไปส่องดูในโซเชียลของเธอได้เลยนะคะ
คุณพกผู้ชายคนนี้ก็คือเป็นแฟนนั่นแหละป่วย
ไปญี่ปุ่นมาด้วยกันนะแขนหักเกิดอุบัติเหตุนะคะ
แล้วก็นี่แหละได้พยาบาลสาวคนสวยอย่างซุปตาสาวใหม่

คอยดูแลแล้วก็คอยแวะเวียนมาเยี่ยมอยู่
ตอนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยบอกเลยว่าหวานอยู่แล้ว
แต่กลับเมืองไทยหวานยิ่งกว่าค่ะ
ช่วงนี้นะคะไปส่องไอจีแม่อ้ำแล้วก็ไอจีไฮโซโพกเนี่ย
เห็นแต่หน้าคุณอ้ำสลับกันไปสลับกันมากับไฮโซโพกนะคะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะคุณอ้ำก็โพสต์คลิป
ที่ต้องเฝ้าหวานใจนะคะ
ระหว่างที่เฝ้าหวานใจไฮโซเข้ารับการผ่าตัดใส่เหล็กที่แขนนี่แหละค่ะหลัง
จากประสบปฏิเหตุที่ญี่ปุ่นเดี๋ยวไปดูภาพแล้วก็ไปฟังเสียงของแม่อ้ำแล้วก็ไฮโซโพกกันหน่อยค่ะ
เป็นเช็คไปหวานไปเอาไปฟังค่ะ
ผ่าก็ผ่าเย็นนี้ ขยันจังเลยนะ
ผ่าดามเหล็ก โห

ไม่เจ็บหรอกนะฮะมาดูคลิปที่ฝ่ายชายลงกันบ้างนะคะ

เพราะว่าคนเฝ้าไข้เนี่ยหอบดอกกุหลาบสีแดงมาเยี่ยม รวมไปถึงช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนด้วยเอาเดี๋ยวไป
ฟังคลิปของเสียงสองแม่อ้ำกันหน่อย แป๊บนึงสงสารเขาก่อน แต่งตัวอย่างนี้ถือดอกไม้อย่างนี้มา เปาด้วยนะ
มาขอตังค์หรือมาเยี่ยมคะ ทั้งสองอย่างได้ไหมคะ แต่งตัวอย่าง นี้ ถือดอกไม้ อย่างนี้ ทั้ง สองอย่างได้ไหมค่ะมีอีกคลิปนึงน่ารักที่แบบ
ว่าทานไม่ได้อะเพราะว่าเขาจะผ่าตัดอะไรอย่างนี้
ขออ่างเปาเออเขาก็เนี่ยไงอะเดี๋ยวลองฟัง คลิปนี้อะ ฟังเสียง ต้องป้อนไหมต้องป้อนไหม ขออ่างเปาด้วยนะ อ้าว แป๊บนึงสงสารเขาก่อนแล้ว เอาก่อนเร็ว อ๋อกินไม่ได้เนี่ย หกโมงเย็นผ่าตัดนะคะกินไม่ได้นะคะ ใช่ น่ารักอะเชอรี่โอ๊ยตายแล้วฟินแทนนะคะแล้วก็ที่
เดี๋ยวเราสองคนจะเป็นอะไร เป็นแฟนคลับไงเชียร์คือที่คุณอ้ำ
ให้สัมภาษณ์บอกว่าไอ้ฉายาที่แบบว่าแซ่บอะไรนะสี่ขึ้นคานอะ ไม่ได้ใช้แล้วนะ ขึ้นคานสี่ขึ้นคานเนี่ย
จะดูท่าทางแต่ว่าชอบคู่นี้อะไรรู้ไหมคะพูดจาน่ารักนะคะผ่าตัดระวังนะคะเฮ้ย รอดูวันวาเลนไทน์ดีกว่าพี่แจ๊คเผลอๆพี่อ้ำอาจจะโดนขอแต่ง
งานวันวาเลนไทน์ก็ได้ หวังว่าไฮโซโพกแขนเนี่ยจะหายเร็วๆนะคะจะได้คุกเข่าแล้วก็สวมแหวนพี่อ้ำได้อันนี้คิดไกลไปแล้วนะ ใจเต้น